คุณผู้ชมค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงชื่อของ

พูดถึงแล้วก็นึกถึงเลยทีเดียวนะคะ

ในการกรอบโกยเดินสายรับทรัพย์แบบไม่ว่างเว้นเลย
คิวทองของเธอเนี่ยไม่แพ้ซุปตาคนไหนเลยนะจ๊ะ

แต่ต้องบอกว่าพี่เป๊กกี้เนี่ยเธอมีกำลังใจดีมากนะคุณ
เพราะว่ามีคุณแฟนอย่างหนุ่มถากูลอยู่เคียงข้างไปด้วยทุกที่
คือคุณถากูลเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่เป๊กเลยนะคะ
หลายคนได้เห็นความมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วของพี่เป๊กกี้กับหวานใจตามงาน
แล้วก็ตามไอจีก็ลุ้นกันไงคุณว่า
จะมีโอกาสได้เห็นคู่นี้เนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาเร็วๆนี้กับคู่อื่นเขาหรือเปล่า
ซึ่งพี่เป๊กกี้ก็บอกกับทีมข่าวของเราค่ะ
แล้วค่อยหันกลับมามองเรื่องของชีวิตคู่
เพราะว่าจริงฝ่ายชายก็มีเปลยออกมาว่าอยากจะมีลูกอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าพี่เป๊กกี้บอกว่าเธอกังวลเรื่องอายุอนามเหมือนกันว่า
จะสามารถเป็นไปได้อยู่หรือเปล่านะคะ
ถ้าทุกอย่างลงตัวกว่านี้พี่เป๊กกี้บอกว่าเดี๋ยวจะขอไปฝากไข่เก็บไว้ก่อนจ้า

ก็ตอนนี้โฟกัสไปที่เรื่องงานก่อนตอบนางเอกนะ

ก็เกริ่นกันอยู่แต่เป๊กเองก็แบบว่าเฮ้ยแบบเวลาแต่งงาน
คือเนื่องด้วยเราทำงานด้วยกันเงินเนี่ยมันก็เป็นก้อนเดียวกัน
ก็เลยถ้าจะแต่งงานก็ต้องใช้เงินก้อนเดียวกันตรงนี้
ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะการแต่งงานนั้น
อย่างเป๊กกับดิวเนี่ยก็แต่งกันก็ดูแล้วโอ้โหน่าจะหลายล้าน
ถ้าเป๊กกระถาจะแต่งเป๊กกระถาก็คิดว่าเอ๊ะมันก็จะหลายล้าน

จริงแล้วอยากมีน้องนะแต่ว่าไม่อยากท้อง
ก็เคยคุยกันซึ่งคุณหากูลเนี่ยเขาก็อยากมี
แต่ว่าพี่ไม่พร้อมที่จะท้อง
ก็เลยบอกว่าถ้าคุณหาคุณสามารถท้องเองได้
ก็ไปก่อนเวลคัมแอบปรึกษาเพื่อนที่เขาอายุใกล้กัน
เขาก็มีเบบีเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยยังมีได้นะ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้แพทย์ยุคใหม่เนี่ยก็มีได้ประมาณอายุสี่สิบ
ซึ่งพี่เป๊กก็เหลืออีกประมาณสามปีได้
กล่าวว่าอีกสักสองปีในส่วนของเรื่องงานแล้วเราจะพลิกตัวไปอาจจะผลิตรายการหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วถึงตอนนั้นเราก็คงจะมีเวลา เราคงจะมีเวลาเรื่อง มีลูกหรือว่าแต่งงาน
หรือว่าอะไรเป็นจริงเป็นจังมากกว่านี้ เอาล่ะพี่เป๊กบอกแล้วว่าจริงเนี่ยก็อยากมี
แต่ว่าตัวเองไม่พร้อมเรื่องของการที่จะท้อง
ถ้าเกิดว่าคุณถากูลท้องได้ก็ดี
ดิฉันว่าคุณถากูลฟังอยู่เนี่ยคงจะสะดุ้งอยู่ไม่น้อย

แต่ว่าคู่นี้เขาน่ารักนะคุณดิฉันไปเจอตามงานเนี่ย

แล้วก็โชว์ล่าสุดของพี่เป๊กกี้ที่งานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คุณถากูล ค่ะถอดทรงถอดเสื้อ
คือต้องบอกว่างานดีอยู่นะคะอิจฉาพี่เป๊กกี้อยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของทายาทพี่เป๊กกี้
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกรอบโกยของเธอ
เดี๋ยวโกยทรัพย์ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ